คุณผู้ชมคะเมื่อวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งแสงความดีกับพี่ณเดชน์

คว้าปริญญาโทมาชื่นใจครอบครัวนะคะที่สำคัญค่ะ
มีภาพนะคะที่ว่าถ่ายคู่กับน้องยายา

นะคะแสดงความยินดีด้วยกันค่ะ
มาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีเรื่องให้แฟนคลับได้ใจบางอีกแล้ว

ว่าบางเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรูปนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่รูปนี้หันหลังเป็นไงล่ะคะ
ต้องหันไปดูอย่างนี้เลยอะ
ใช่นะคะก็ล่าสุดค่ะทำเอาแฟนคลับใจบางอีกแล้วนะคะ
เมื่อน้องยายาโพสต์ภาพของตัวเองค่ะ

นะคะเห็นแล้วขอตั้งแคปชั่นให้หน่อยละกันนะคะ
แสงแดดที่แยงตาหรือจะสู้สายตาที่แยงใจ

คุณผู้ชมข้างหลังเนี่ยมีแค่เชือกเส้นบางเส้นเดียวนะคะ
ที่บอกว่าใจบางเนี่ยมันบางจริง

คือหน้าน้องยายาหันมาก็ละมุน
คุณผู้ชม เอวก็บางค่ะพี่แจ๊กกะลีน

แปลว่าภาพนี้ผ่านเซ็นเซอร์แล้วลงได้ประมาณนั้นเลยคุณผู้ชม

เสียงแซวแสง
แสงเออแสงแยงตาแต่เสียงแซวว่าโอ้เซ็กซี่แต่เช้าเลยนะคะน้องยาย่า
และด้วยความขี้สงสัยของเราเนี่ยคุณผู้ ชม ยังไงคะ
อยากรู้จริงว่าใครเป็นคนถ่ายรูปให้
เข้าไปกดดูโพสต์ก่อนหน้านี้ของน้องยายานะคะ

อยู่สนามย่าริมน้ำที่เขาใหญ่ค่ะ
แถมมีการแท็กชื่อก่อนนี่
เห็นไหมคูกิมิยัสนะคะแอบเห็นว่ามีกล้องสีดำนะคะ
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าเป็นกล้องของพี่ณเดชน์หรือเปล่านะคะ
แล้วพอเข้าไปดูในอินสตาแกรมนี่ไง

และพอเข้าไปดูในอินสตาแกรมของแม่แก้ว
คุณแม่ของณเดชน์นะคะก็โพสต์คลิปวิดีโอชมธรรมชาติ
เห็นน้องกวางเดินอยู่ริมน้ำภาพนี้คุณผู้ชม ไปปิกนิกเหรอ?
แถมยังแซวนะคะว่ามีเสียงของลูกชายด้วย
เป็นบรรยากาศเดียวกันเลยคุณผู้ชม
ที่น้องยายาไปนั่งปูผ้าปิ๊กนิกนั่นแหละ
และคำเฉลยก็อยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีแฟนคลับบังเอิญไปเจอทั้งคู่นี่ไงเออ
บร้อย นี่ขนาดแบบว่าอำพลางตัวแล้วนะคะ
อาจจะไม่ได้อำพรางอาจจะแดดร้อนป้องกันโควิด ถูกต้องนะคะ
เป็นอันว่าทริปนี้เขาไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
แต่เอาจริงนะคะขอแอบแซวพี่ณเดชน์หน่อยนึงนะคะ
เพราะว่าจะปล่อยผ่านไม่ได้เลยจริง
คอสตูมพี่เขาดูสิคะใบตอง เข้าป่าไง
เสื้อกั๊กนะจ๊ะหมวกไหมพรมนะจ๊ะใส่แมสปิดครึ่งหน้าไปเลยนะคะ
นี่ถ้าไม่ใช่พระเอกเบอร์ใหญ่เนี่ยจำไม่ได้นะ
แต่พี่ณเดชน์ยังไงมองแค่ในตาตาดำดิฉันก็รู้แล้วว่าเขาหล่อ
แค่ขนตาพี่แจ๊กกะรีนก็จำได้แล้ว
ไปมาหลากหลายงานมากแล้วนะคะดิฉันก็ยืนยันคำเดิม ค่ะ
อยากฟังเพลงนี้ แต่แต่แต่แต่ณเดชน์แตงยายา ยา ยายายายา และณเดชน์โอ้ เป็น ติ่งไหม ไม่ใช่แต่จากใจชอบคู่ นี้เขาน่า รัก เพลงอะไรจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือ เพลง เพลงหรืออาขยานที่ท่องอ๋อ ก็รอ ดูเหมือน
กันนะนี่เขาไปเป็นครอบครัวน่ารักมากก็พี่ณเดชน์ก็เรียนจบแล้วปโทแล้วด้วย เออถามเขาสิถามเขา ปีหน้าเขาจะแต่งไหมล่ะ